เรื่องราวของราชินีเพลงลูกทุ่งพุ่มพวงดวงจันทร์กันบ้างดีกว่าค่ะ
สำหรับใครที่คิดถึงแม่พึ่งนะคะโอ้โห
เมื่อวานนี้เรียกได้ว่าทั่วฟ้าเมืองไทยจริงค่ะแห่กันไปนู่นเลย
วัดทัพกระดานจังหวัดสุพรรณบุรีนะคะเพราะว่าเขามีคอนเสิร์ตใหญ่โต
อลังการจริงจริงเขาบอกว่าจัดยิ่งใหญ่อุ่นหนาฝาข้างดังเช่นทุกปีเลยนะคะ
สำหรับมหากรรมคอนเสิร์ตรำลึกถึงราชินีลูกทุ่งพุ่มพวงดวงจันทร์
กิจกรรมไฮไลท์ของการจัดงานวันรำลึกราชินีนักร้องลูกทุ่ง ยี่สิบห้า ปีที่คิดถึงค่ะ

โดยเฉพาะเมื่อคืนนี้นะคะสิบสามมิถุนายน
ก็เป็นวันครบรอบการเสียชีวิตของแม่พึ่ง
แน่นอนแล้วว่าศิลปินนักร้องลูกทุ่งชื่อดังทั่วฟ้าเมืองไทยเลย
ตบเท้าขึ้นเวทีค่ะพร้อมกับคนแดนเซอร์มากันเต็มเลยนะคะ
ทั้งเสื้อผ้าหน้าผมพร็อปแน่น
เพื่อถ่ายทอดบทเพลงเพราะเพลงฮิตของแม่พึ่ง
ตลอดจนเพลงที่เป็นอมตะด้วยค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นเพลงนักร้องสาวไม่ว่าจะเป็นนักร้องสาวเจ้าของฉายา

เข้ามาในบทเพลงสาวนาคอยคู่ค่ะ
ส่วนอีกหนึ่งขาประจำงานรำลึกราชินีลูกทุ่งพุ่มพวงดวงจันทร์ดาวมยุรี
ค่ะขอใช้เสียงหวานๆขับขานบทเพลงสยามเมืองยิ้มค่ะ ขณะที่
นักร้องรุ่นใหม่เจ้าของฉายาลูกทุ่งสาวโคโยตี้ลำยองน้องหินห่าวค่ะ
หยิบเอาเพลงฮิตจังหวะสุดโจ๊กของตัวเอง

มาสร้างความคึกคักคึกคลื้น
เป็นการมอบความสุขให้กับแฟนของแม่พึ่งอีกด้วยนะจ๊ะ
แต่ที่ถือว่าเป็นภาพที่ต้องบอกว่าคนรัก
พุ่มพวงดวงจันทร์ชื่นใจทุกครั้งที่ได้เห็นค่ะ
ก็คือการขึ้นเวทีจับไมค์ร้องเพลงของคนในครอบครัว ทั้งน้องสาวอย่างโอ่งสลักจิตรวม
ไปถึงไกรสอนลีละเมคินสามีด้วยแล้วก็ที่สำคัญเลยนี่ลูกชายคนเดียวค่ะเพชรภควัฒน์นะคะก็ออกมีมีเลือดศิลปินเต็มตัวใช่ไหมคุณ
ดีกรีความหล่อของพี่เพชรนี่นะคะออร่าพุ่งกระจายค่ะ
แม่ยกเนี่ยเทใจส่งเสียงกรี๊ดกันสนั่นหวั่นไหวทั้งคืนเลยจ้า
แม่พึ่งน้อยตัวหนึ่งนี้ ดิ้นหนี พิษภัยที่ผจญ ต้อง ทุกข์ ต้อง ทน เพื่อชีพตน และคนร่วมเดิน